สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้อากาศครึ้มหน่อยจะเจอกับเราสองสาวเชอรี่กับพลอยค่ะ
แต่ว่าอารมณ์อย่าเพิ่งครึ้มแล้วกันนะคะเหมือนพี่วงวงกลา
พี่หนุ่มเตือนมาเลยนะฮะสำหรับแฟนเพลงแฟนคลับเขา
ที่ตั้งหน้าตั้งตารอการดูคอนเสิร์ต สิบเก้า ปี
อย่าไปซื้อบัตรปลอมนะคะ

นี่แหละกำลังจะจัดโชว์คอนเสิร์ตนะครับ
แฮชแท็กด้วยนะคะไม่มาก็คิดถึงค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองครั้งแรกในชีวิตเลย
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็เปิดห้องซ้อมให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพ
บรรยากาศการซ้อมค่ะพร้อมให้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับโชว์ที่เตรียมจัดเต็มทั้งเพลงช้าเพลงเร็วนะคะ
รวมไปถึงยังฝากเตือนแฟนเพลงอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้
มันมีมิจฉาชีพระบาดจริงมันก็ระบาดมานานแล้วแหละ

ซื้อบัตรผีมาราคานึงแล้วไปปล่อยขายราคาแพงกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นซื้อให้ถูกที่ถูกทางดีกว่าค่ะ
ตื่นเต้นมากที่มันเกิดขึ้นสักทีหลังจากที่พยายามทำมันมา
พยายามจะปั้นให้มันเกิดขึ้นมาแต่มันเกิด
มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยสิบเก้าปีที่ผ่านมา
ความพร้อมตอนนี้คือพยายามเฉลี่ยแรงให้มันไปค่ะ
คือไม่พยายามอัดตั้งแต่แรกโชว์อะไรอย่างนี้

เพราะว่าเพลงมันเยอะมากครับแล้วก็แล้วมันมีสองรอบ
วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นี้ฝากด้วยนะครับ

ส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรแล้วกำลังหาอยู่เนี่ย
ด้วยความเป็นห่วงเพราะตอนนี้มีแฟนคลับผม

ไปแจ้งความเพราะว่าโดนหลอกเยอะ

อันนี้ศิลปินเตือนเองจากใจจากปากเลยนะ
คุณผู้ชมว่าแฟนคลับเนี่ยขึ้นโรงพักกันบ่อย
เพราะว่าซื้อบัตรผีมาด้วยนะคะ

หลังจากโดนสารออกหมายจับกรณีละเมิดลิขสิทธิ์เพลง

หลายคนก็ให้กำลังใจเขาเยอะเลยทีเดียวนะคุณ
คือพี่หนุ่มบอกว่าตัวเองแล้วก็คู่กรณี
ไม่สามารถไกล่เกลี่ยกันได้ค่ะคุณ
ก็เลยต้องปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายค่ะ

ก็อาจจะเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรอะ
เรื่องของค่าเสียหายอะไรอย่างนี้ซึ่ง
ซึ่งมันก็เป็นจำนวนที่มหาศาล

ถ้าจะปรับผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ว่าก็ควรจะเป็นไปตามเลส
หรือขั้นตอนของกระบวนการทางศาลหรือกฎหมายดีกว่าอะไรอย่างนี้
ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าสารจะตัดสินยังไง

แต่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าจะเพลงลิขสิทธิ์ยังไงเนี่ย

เป็นกำลังใจให้กับพี่วงกลาด้วยนะคะ